เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ โรคพาร์กินสันค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงไม่อยากจะเป็นโรคนี้โรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์สมองนะคะ
แล้วก็พบว่าที่เนเธอร์แลนด์มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โรคนี้มีคนป่วยมากขึ้นจากมลพิษในสิ่งแวดล้อม
รวมถึงยาฆ่าแมลงค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ถือว่ามีข้อมูลจากการวิจัยของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเนเธอร์แลนด์นะคะ
ซึ่งระบุว่าปริมาณของขยะในสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงยาฆ่าแมลงในสิ่งแวดล้อมของเนเธอร์แลนด์เอง
ทำให้เกษตรกรนะคะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคพาร์กินสัน
ถือว่าคนที่อาศัยอยู่ใกล้ฟาร์มหรือว่าปศุสัตว์ต่างๆรวมทั้งพื้นที่การเกษตรของเมืองไทยเอง
ก็ไม่ควรมองข้ามและปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าต้องมีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช
รวมไปถึงยาฆ่าแมลงเหล่านี้จนเกิดเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชเศรษฐกิจไปจนถึงพืชครัวเรือนต่างๆนะคะ
ก็ต้องมีการใช้สารเคมีต่างๆและผลลัพธ์ที่ตามมาของเกษตรกรที่มีการใช้สารเคมี
ส่งผลเสียระยะยาวต่อระบบนิเวศค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
และที่สำคัญเสี่ยงต่อการเป็นโรคพาร์กินสันอีกด้วยนะคะ
โรคพาร์กินสันค่ะถือว่าเป็นโรคทางสมองที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหว
ไม่ได้ตั้งใจเคลื่อนไหวไม่ดีมีอาการตัวสั่นตัวตึง
มีความลำบากในการทรงตัวนะคะโดยอาการจะเริ่มแย่ลงเรื่อยๆค่ะ
ยังไม่มีวิธีการรักษาและคนส่วนใหญ่ที่เป็นจะเป็นผู้สูงวัย
นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลระบุว่าการสัมผัสยาฆ่าแมลงเนี่ยไป
ยังเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคกล้ามเนื้อลีบอีกด้วยนะคะ
เพราะ ฉะนั้นเพื่อ คุณภาพชีวิตที่ดีค่ะสาร ไล่แมลง
เราอาจต้องเลี่ยงลดเลิกการใช้สารเคมีในภาคการเกษตรค่ะ